จากเรื่องร้ายที่ประชาชนหลายประเทศต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์นานกว่า หนึ่งถึงสอง เดือน

ซึ่งนี่เป็นภาพของเมืองต่างที่พบว่า
ปัญหามลพิษในอากาศลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองมิลานและเมืองเวนิสประเทศอิตาลี
กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย
กรุงจากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
และกรุงอิสลามบัตรประเทศปากีสถาน

ท้องฟ้าใสกระจ่างและมีความแตกต่างจากภาพเดียวกันเมื่อสองปีที่แล้ว
ซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นละอองในอากาศจนทำให้ท้องฟ้าขมุกขมัวค่ะ